ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ท้าด่วนพี่เบิร์ตดีกว่า
พี่เบิร์ตเนี่ยนะถ้าเป็นคำจำกัดความในภาษาข่าวเนี่ยชายชะกัน
ชะกันนี่สะกดช้อชิงกไก่

ชายชะกันรูปร่างกำยำท้าดวนกับคุณยายวัย

โอ้โหอายุเจ็ดสิบสามเหรอ อายุเจ็ดสิบสาม
แล้วแจ๋วสมชื่อเพราะคุณยายชื่อว่ายายแจ๋ว พี่เบิ ร์ตโอ้โห จริง
เออนี่สูงวัยไฟแรงเวอร์ เดี๋ยวมีเคล็ดลับด้วยนะ
ว่าทำไมคุณยายยังดูแข็งแรงได้เบอร์นี้นะคะปีนต้นง้อใหญ่ขนาดเนี้ย
สูงขนาดนี้พี่เบิร์ตสู้ไหวไหม เชิญคุณยายก่อน
ไม่เป็นไรพี่เบิร์ตนี่คืออาจจะแก่ไปหน่อยดอมสู้ไหวเปล่า
โอ้ไม่ไหวฮะต้นสูงอะนะ เออ เนี่ยยายจ๋าวัยเจ็ดสิบสาม
แจ๋วสมชื่อปีนเก็บเงาะโอ้โห อะทำความรู้จักกับคุณยายหน่อยนะคะ
คุณยายเนี่ยชื่อจริงว่าคุณยายปรานีจุลาวันนะคะอยู่ที่ตำบลอ่าวใหญ่
อำเภอเมืองตราดโอ้นี่คุณยายหน้าตาสดใสนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเจ็ดสิบต้นแล้วนะคะแต่คุณยายยังดูแข็งแรงนะคะ
สามีคุณตาของคุณยายเนี่ยชื่อว่าคุณตาฉลาวอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เอายายทำไมไม่ให้ตาปีนอะ ตาปีนไหวไหมไม่รู้ ตาปีนไหวไหม
แต่ยายบอกว่ายายอยากจะปีนเอง
ยังดูคล่องอะเก็บเห็นไหมเก็บทุกอย่าง ทุกทุกพวงอะ
แล้วถือไม้ขึ้นไปด้วยนะ นะอันนี้ ใช่ค่ะ เออทีนี้คุณยายบอกว่า
เวลาเงาะโรงเรียนมันสุกเนี่ยต้องเริ่มเก็บขายใช่ไหมค
คุณยายก็จะใช้กันไกลเนี่ยไปตัดเงาะที่มันอยู่ต่ำออกมาก่อนนะคะ
ที่เหลือสูงคุณยายได้เวลาแสดงความฟิตปีนขึ้นไปเอง
เห็นไหมคล่องแคล่วมากเลยเราก็ถามต่อว่าคุณยายโอ้นี่นี่
เงาะโรงเรียนน่ากินมากเลยอะ คุณยายทำไมแข็งแรงได้ขนาดนี้อะคะ ครับ
นี่เจ็ดสิบสามแล้วนะโอ้ทานโทษนะบางคนเจ็ดสิบสามนี่เดินสะง้อสะแงะแล้วนะ
เออแต่คุณยายทำไมปีนไปบนที่สูงได้แบบนั้น
คุณยายบอกว่าเคล็ดลับไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกว่า ไม่กินน้ำเย็น
กินแต่ผักกับน้ำพริก เออแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะ โอ้นี่ดูแลสุขภาพมากเลยอะ
พี่เบิร์ตคุณยายบอกว่าอีกสองปีคุณยายคิดว่าคุณยายยังไหวอะ ยังปีนต้นง้อไหวอะ
พี่เบิร์ตเนี่ยเดินลงบันไดไปก็เหนื่อยแล้ว
ดังแก๊ปเลยนะ ดังแก๊ปเลยเฮ้ย ผมก็กินน้ำพริกนะ หัวเข่ากรอบเลย
ทำไมผมก็กินน้ำพริกคุณผู้ชมแต่ข้าวสองหม้อ